ความคืบหน้าหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์สยองนะฮะ
หนุ่มวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด ลูกครึ่งไทยอังกฤษถูกฆ่าทุบหัว
และอำพลางหมกป่าในพื้นที่ลำปาง
อีกหนึ่งคนที่ตามหาก็คือผู้หญิงวัยรุ่นอายุประมาณ สิบหก ปีครับ
ชื่อว่าน้องปิงปองหายตัวไป
วันผ่านไปปรากฏว่าล่าสุดครับไร้ปาฏิหาริย์

เจอน้องปิงปองแต่ว่ากลายเป็นศพถูกฆ่าฝังดินนะฮะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลว่าใครเป็นคนทำ
เพราะตัวของผู้ต้องหาก่อนหน้านี้ที่จับได้
ชื่อว่านายชัยวัดหรือว่าในวัด
ที่เขาสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุฆ่าทุบหัว
น้องเบนวัยรุ่นชายลูกครึ่งไทยอังกฤษเนี่ย
เขาบอกเขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับการฆ่าฝังดิน

น้องปิงปองเนี่ยหายตัวปริศนาไปตั้งแต่ช่วงวันที่หกพฤษภา
แล้วก็เริ่มการตามหาภารกิจต่างๆ เจ็ด พฤษภา
นั่นคือจุดตั้งต้นผ่านมาครับหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวัน
วันนี้ความหวังและสิ่งที่รอคอยหวังว่าจะมีปฏิหาร
ไม่เกิดขึ้นครับเจอน้องกลายเป็นศพถูกฆ่าฝังดิน
ในวัดผู้ต้องหาอายุสี่สิบสี่ปีครับที่ฆ่าหนุ่มวัยรุ่น
เขายอมเปิดปากหลังจากถูกเค้นหนัก
คือก่อนหน้านี้ถามเท่าไหร่ไม่พูดปิดปากเงียบ
เขายอมสารภาพและอ้างว่ามีกลุ่มบุคคลอีกกลุ่มหนึ่ง

วัดเองนั้นบอกว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์

จุดที่ไปพบศพก็คือป่าละเมาะข้างทาง
ถนนสายพหลโยธินลำปางตากอะครับ
รอยต่อสองอำเภอคืออำเภอกเกาะคากับอำเภอศพปราบ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ลุยค้นหากันตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้

ตำรวจแล้วก็ญาติญาติครอบครัวของน้องปิงปองครับ
ไปเจอหลุมต้องสงสัยครับมิ้นคุณผู้ชมครับ
อยู่ภายในป่า ห่างจากถนนพหลโยธินช่วงกมหกหกเจ็ดถึงหกหกแปดตรงนั้นเนี่ย
ไปทางอำเภอศพปราบประมาณสัก ห้าสิบ เมตร ห่างจากถนนหลักเข้าไป
ก็คาดว่าหลุมต้องสงสัยนี้แหละ มันแปลกๆ
ไปเจอการขุดดินมีสองจุดจุดแรกขุดทิ้งไว้แต่ไม่ลึก
ไม่รู้ว่าเป็นการอำพรางเตะตาเจ้าหน้าที่หรือเปล่านะ
ให้แบบเจ้าหน้าที่เขาจะได้ไขว้เขว
อีกจุดหนึ่งใกล้กันมีร่องรอยการขุดแล้วมีหินกับตอไม้วางทับอยู่อีกชั้นหนึ่ง
จุดนี้มันมีกลิ่นแรงโชยออกมาเป็นกลิ่นเน่าเหม็นนะครับ
ก็เลยมีการประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานห้าลำปางมาตรวจสอบ
แล้วก็ลงมือขุด ปรากฏว่าไปเจอร่างของผู้หญิงอยู่ในหลุมจริงๆครับ
สภาพศพก็เปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาก็คาดว่าตายมาแล้วประมาณ หกถึงเจ็ด วัน
ตอนนี้ส่งร่างไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง

เขาจำเหล็กดัดฟันได้จำรอยสักที่หลังได้
แล้วก็ห่วงที่น้องเขาเจาะจมูกด้านขวา
พ่อตาของน้องเองก็ยืนยันว่าหลานผม

ส่วนการสอบสวนผู้ต้องหาก็คือในวัดเนี่ยนะฮะ
ที่เขาอ้างว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นคนจัดการฆ่าน้อง
เขาไม่ได้ทำตำรวจยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็น

ยังไม่พบว่ามีบุคคลอื่นร่วมด้วย
อย่างไรก็ตามคงต้องมีการตรวจสอบขยายผลอีกครั้ง
และวันนี้ครับคุณผู้ชมมิ้นฮะ
คุณไกด์ธนกรที่ตามติดความคืบหน้าเรื่องนี้
ตั้งแต่ช่วงที่น้องเบนหายตัวไป
แล้วตอนที่คุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วพาไปทำแผน
แล้วโดนแบบชาวบ้านโกรธแค้นเอาไม้ฟาดแล้วตัวเองโดนลูกหลงด้วย

ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุไปได้หลักฐานมา

ภาพวงจรปิดห่างจากบ้านน้องปิงปอง
ไปประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร
กิโลเมตรกว่าที่เห็นหน้าจอเนี่ยครับ
นี่คือหลักฐานเด็ดฮะเป็นจุดเส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังบริเวณจุดเกิดเหตุ
ดูนะฮะแล้วภาพเนี่ยสอดคล้องกับมุมกล้องวงจรปิด
ก่อนหน้านี้ที่เคยมีการนำเสนอไปตั้งแต่ช่วงแรกที่น้องหายตัว

วงจรปิดตอนหนึ่งทุ่มสี่สิบสามนาทีนะครับ
จะเห็นมีมอเตอร์ไซค์ครับมิ้นคุณผู้ชมคาดว่าเป็นของผู้ตาย

สวมชุดสีขาวหรือสีน้ำตาลเนี่ยซ้อนท้ายอยู่ด้านหลัง ค่ะ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกคันขี่ตามไป
แต่ไม่รู้นะครับว่าเป็นรถชาวบ้านรถคนทั่วไปหรือรถของใคร
เหล่านี้เจ้าหน้าที่เองผมว่าก็ผ่านตาแล้วแล้วก็รู้แล้วล่ะ

กล้องจุดนี้ถือว่าเป็นจุดใกล้สิ้นสุดของหมู่บ้าน
เพราะว่าอะไรพอพ้นจากจุดนี้ไปปั๊บเนี่ยนะฮะ

ถนนตัดออกไปนั่นก็จะเป็นพื้นที่ป่าเขาลำเนาไพรแล้วนะครับ
จุดที่กล้องเห็นเนี่ยจะห่างจากจุดที่มีการนัดพบของน้องปิงปองแล้วก็น้องเบน
ตามคำกล่าวอ้างของในวัดผู้ต้องหา
ประมาณเกือบเกือบหกกิโลเมตรนะครับ

ล่าสุด ตาน้องปิงปอง
ตาบอกเลยว่าไม่นึกไม่ฝันนะว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เพราะเมื่อคืนจริงเจ้าหน้าที่ก็มาบอกแล้วล่ะ
มาบอกกับลูกสาวผมแม่น้องปิงปอง
บอกว่าเช้านี้คิดว่ายังไงก็เจอน้องปิงปองแน่
แต่ว่าทางครอบครัวอาจจะต้องทำใจเผื่อไว้หน่อยนะครับ

เจ้าหน้าที่มาบอกแบบนี้เมื่อวาน
พอตอนเช้าก็รีบไปบริเวณจุดที่เขากำลังค้นด้านขวาของจอครับ

ตาเอ๋ยครอบครัวเอ๋ยรีบไปบริเวณผืนป่าตรงจุดนั้น
พอไปถึงเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าศพที่เห็นอาจจะไม่ใช่หลานเราก็ได้
แต่พอดูไปดูมาเพ่งดูปั๊บ
ผมสีแดง เจาะจมูกด้านขวา
ตาเลยบอกว่าผมค่อนข้างมั่นใจ น่าจะหลานผมนั่นแหละ
แต่ทีนี้ตายังติดใจอยู่ตรงที่ว่าเสื้อผ้าของหลาน
ปิงปองออกจากบ้านปิงปองใส่เสื้อคือด้านในเป็นสีขาว
แล้วมีเสื้อคลุมสีกากีสวมกางเกงขาสั้นสีกากี
อันนี้มันน่าจะไปสอดคล้องกันกับวงจรปิดไหมล่ะ
ใช่เพราะว่ารักษณะสีมันออกขาวออกน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมคะ
นั่นฮะอันนี้คือคำบอกเล่าของคุณตานะ
ที่บอกว่าวันที่ออกไปจากบ้านเสื้อผ้าเป็นแบบนี้
ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องไปไล่เช็คเพิ่มเติมดูอีกทีหนึ่ง
แต่ทีนี้เสื้อผ้าที่ปิงปองใส่ตอนที่ไปเจอเจอในหลุมนั้นนะฮะ
เสื้อสีชมพูแล้วสวมยีนขาสั้น
ตาก็เลยงงว่าเอ๊ะเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรยังไงตอนไหน
ใครเป็นคนเปลี่ยนให้หรือไม่อย่างไร
ยังไม่อยากปักใจเชื่อว่านายชัยวัฒน์
ผู้ต้องหาที่ถูกคุมตัวได้ก่อนหน้านี้และเคยพามาทำแผน
กรณีที่ฆ่าน้องเบนวัยรุ่นอายุสิบเจ็ด
จะลงมือฆ่าหลานเพียงคนเดียวตายังไม่อยากเชื่อแบบนั้นฮะ
ตาเชื่อไหมว่าชัยวัฒน์จะเป็นคนลงมือทำแค่คนเดียว
ผมไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกผมประกาศตรงนั้นเลยว่า
คนเชื่อก็มีพวกตำรวจอยู่นั่นก็หัวล่ออยู่เหมือนกันเนี่ย
ถ้าคนเชื่อก็เออ คนนั้นก็เก่งที่สุด
แต่คนง่าวคนหลวกคนง่าวก็ไม่เชื่อสักคนหรอก

มีความหวังไหมตาว่าจะจับคนผิดคน
ร้ายที่ทำร้ายทั้งสองคนเนี่ย อันนี้
อ่า ผม คิดว่านะ
ผมบอกว่าตอนนี้ผมก็จะไม่ติดใจอะไรหรอก
พอมองเห็นถ้าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ดี
เขาตกลงแล้วว่ามันเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
ว่าคนเดียวฆ่าอะไรฆ่าผมก็ให้สุดแท้แต่เขาเถอะ
ในขณะที่คนไปเจอหลุมศพชื่อว่าในหมื่นบอกว่า

จริงมีชาวบ้านช่วยกันออกตามหาตัวน้องปิงปอง
อย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าเข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วใช่ไหมครับ
วันนี้รวมๆประมาณ สามสิบ คน เริ่มค้นหาบริเวณด่าน
แล้วก็ไล่มาเรื่อยชาวบ้านก็ตั้งแถวหน้ากระดาน
แล้วก็เดินมาฮะตีหน้ากระดานมาระยะทางประมาณสองกิโลเมตร
จนกระทั่งมาสะดุดหยุดอยู่ตรงจุดต้องสงสัยตอนช่วง สิบเอ็ด โมงฮะ
ชั่วโมงผ่านไปตั้งแต่สตาร์ทตอนแปดโมง

แล้วพอสังเกตดูตรงนั้นมันมีร่องรอยผิดปกติ
เหมือนกับมีการขุดหลุมแล้วมีต้นไม้ล้มอยู่หนึ่งต้น
หากันมาต้องหกเจ็ดวันคือเพิ่งเจอจุดนี้ที่สะดุดตา
แล้วก็คือกลิ่นนำทางฮะ
ก็เลยมีการขุดเพิ่มแล้วก็มีการนำก้อนหินมาถมบริเวณจุดที่ขุดหลุมใหม่
ทำให้เป็นจุดต้องสงสัยก็เลยมาไล่เช็ค
อย่างที่บอกว่ามันมีสองจุดไงเหมือนตบตาจุดหนึ่ง

ทีนี้ครับ บ้านของน้องเบน
วันนี้มีการเร่งสร้างรถเตรียมที่จะเคลื่อนย้ายศพไปทำพิธีฌาปนกิจ

แม่น้องเบนครอบครัวนี้ก็สูญเสียลูกเหมือนกัน
เป็นลูกชายอายุสิบเจ็ดเองลูกครึ่งไทยอังกฤษ
แม่บอกว่าพอรู้ข่าวว่าไปเจอร่างน้องปิงปองถูกฝังอยู่ในป่า
ห่างจากจุดที่พบศพลูกแม่ ยี่สิบสอง กิโลเมตร
เนี่ยแม่บอกตกใจและเสียใจมาก

น้องปิงปองน่าจะยังมีชีวิตรอด

มุมของแม่คิดว่ามีไม่ต่ำกว่าสามคน
อยากให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายที่เหลือมาลงโทษให้ได้
วันนี้ครับหลังจากเจ้าหน้าที่
นำร่างของน้องปิงปองไปชนะสูตรแล้ว

เพื่อจะขอนำร่างของน้องเบนไปผ่าชนสูตรอีกครั้ง
แต่ว่าแม่เขาบอกว่าพอเถอะ
ไม่อยากให้ลูกชายแม่ต้องเจ็บอีกแล้ว

ช้ำและเจ็บปวดมากแล้วสำหรับคนเป็นแม่ครับ
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าตำรวจเพิ่นจะสืบต่อก่ออีนะเพราะว่าเขาก็บ่มีปัญญาหรอกเนาะก็แล้วแต่ตำรวจละว่าเพิ่นจะสืบต่อก็จะหาคนไล่มาต่อแกเนี่ย แต่ที่นี่ว่าเขา เขายังอย่างบ่ได้อะอู้ตามสื่ออีเนาะ ในเมื่อว่าเขา
คนไล่แล้ว แล้วน้องปิงปองก็เสียแล้วก็แล้วแต่ตำรวจก็ขอให้ตำรวจติดตาม
ต่อคนแรกตีเหลือแม้ ลงโทษตัวเจ้า
ส่วนทางคดีตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำกล่าวอ้างของนายชัยวัดผู้ต้องหานะครับ

แต่มีส่วนเกี่ยวข้องแค่ช่วยอำพรางหรือว่าฝังกลบเท่านั้น เบื้องต้นคาดว่าน้องปิงปองเนี่ยน่าจะตายช่วงเวลาไล่ๆกันเลยกับน้องเบน ค่ะ
ห่วงระยะเวลาคือประมาณเจ็ดวัน ส่วนที่ว่าใครตายก่อนหลังนั้น ตอนนี้เดี๋ยวคงต้องไปไล่เช็คเพราะว่าผู้ต้องหายังไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดตรงนั้นนะครับ
นั่นคือเหตุผลว่าต้องส่งศพไปชนะสูตรเพิ่ม
เพื่อดูว่าระยะเวลาการตายตรงไหนอย่างไร
ผลออกมาและสาเหตุคืออะไร
รวมทั้งขออภัยด้วยความเคารพครับ
มีการถูกล่วงละเมิดด้วยหรือไม่อย่างไร
ตรงจุดนี้ประเด็นนี้ ก็ต้องไปเช็ค
เพราะตัวผู้ต้องหาในวัดเองนั้น
ก็ว่ากันตรงตามข้อมูล
มีประวัติทั้งคดีชิงทรัพย์คดีทางเพศ
กระทำชำราวทั้งในพื้นที่ลำปางลำพูนเชียงใหม่

ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของน้องปิงปองด้วยนะครับ
ส่วนทางคดีก็ต้องตรวจสอบและขยายผลต่อไปฮะ